เจ้าหน้าที่ต้องมีสักคนหนึ่งอะ
แต่มันเป็น สุดวิสัย
แล้วลูกค้าเกิดเป็นตะคริวขึ้นมา
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำลงไปส่งข้างล่าง
แล้วพอดีเนี่ยเพื่อนผม แอบถ่ายคลิปเล่น
มันถ่ายถ่ายช่วงไม่ถึงนาที
แล้วรีบปิดคลิปไป
แต่ว่าเขาไม่ได้หันไปมองว่าเจ้าหน้าที่อยู่กับเขาข้างหลัง

เพราะว่า เขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่าย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่อยู่จริงๆครับยืนยันครับ
นี่ดูครับมีแต่ลูกหาบครับเจ้าหน้าที่ไม่อยู่

อย่างน้อยที่สุดเจ้าหน้าที่ต้องมีสักคนหนึ่งอะ
ช่วยดูแลคุ้มครอง หันหลังครับผม หันหลังนั่งยองพี่หันหลังนั่งยอง หันหลังนั่งยอง
ทิ้งไว้อย่างนี้ไม่ได้ ต้อง
มันต้อง รอ หย่อนขึ้นมาจะดีกว่าพี่พี่ต้องนั่งยองๆโอเคนั่งยองเลยถอยมาครับถอยมาถอยมาให้เหลือครึ่งเท้า โอเคแล้วหย่อน วันนี้ผมมาชี้แจงเรื่องอันนี้ครับ วันที่ ยี่สิบหก
ที่ มีข่าวออกมาว่าเจ้าหน้าที่ไม่ดูแลลูกค้า
แล้วก็ลงไปลานกลางเต็นท์ก่อน
แต่ด้วยความเป็นจริงเจ้าหน้าที่อยู่ในณ
จุดๆนั้นนะครับแต่มันเป็น สุดวิสัยและลูกค้าเกิดเป็นตะคริวขึ้นมา
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำลงไปส่งข้างล่าง แล้วพอดีเนี่ยเพื่อนผม
ต้องขอโทษด้วยครับ เพราะว่า เขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่าย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่อยู่จริงๆครับยืนยันครับเพราะว่าวันนั้นพวกผมสามคนอยู่ตรงนั้นจริงๆครับ
เพราะว่าผมขึ้นไปช่วยข้างบนเจ้าหน้าที่อยู่จริง แค่นี้แหละครับผมว่า
วันนี้ที่ผมมานี้ ลูกหาบนะผมมาหาข้อความจริงนะว่าเหตุการณ์นั้นเกิดยังไง
ลูกหาบทั้งสามท่านเนี้ยนะคนนี้เป็นคนถ่ายคลิปนะฮะ
ได้มาเรียนว่า ถ่ายคลิป เล่นสนุกสนุก แต่ถ่ายในขณะที่เจ้าที่ยืนประจำจุด
ขณะที่เจ้าที่ลงส่งในเชื้อด้านล่างนั้น อ่าแล้วลูกหาบคนนี้ทำกำลังถ่ายคลิปอยู่
ไม่เกินหนึ่งทีที่เจ้าที่ไปส่งคนเจ็บนะแล้วกลับขึ้นมาใหม่
ลูกหาบคนนี้ก็หยุดถ่ายคลิปแล้วหันไปเจอเจ้าหน้าที่
เหตุการณ์จะเป็นในลักษณะนี้ ซึ่งเขาก็ได้ยอมรับผิดแล้วว่า
เขาทำเพื่อความสนุกแล้วคลิปที่เผยแพร่ไปเนี่ย
ไม่รู้ว่าสร้างความเสียหายกับทางอุทยานกับเจ้าที่ของเรา
นะฮะ แล้วสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นบทเรียน
ดังกล่าวต่อไปสำหรับ ทางผม กับทางเจ้าที่ทุกท่านและลูกหาบ
ต่อไปเนี้ยจะขอยืนยันว่า
ในปีนี้นะเจ้าที่ของเราทำงานอย่างเข้มแข็ง
แล้วกับลูกหาบจะต้องมีการปรับปรุงและทำให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ
ดูแลนักท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย
แล้วก็สามารถสร้างความอุ่นใจให้กับเจ้าที่
แล้วโดยนำไปส่งด้านล่างแล้วกลับจะมาเฝ้าประจำจุด อย่างนี้นะครับ ก็ ยังอย่างไรก็ตามก็ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะที่จะมาเที่ยว อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ และ เดินระยะไกลเขาช้างเผือก
ก็ขอให้มีความมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยและลูกหาบ ของเราครับก็ขอขอบคุณ ขอชี้แจงในเพียงเท่านี้ครับ
แต่ขอณตรงนี้ผมก็ขอขอโทษหัวหน้าด้วยที่ทำ ครับ ครับ

สำหรับนี้ก็อาจจะมีพิจารณาลงโทษต่อไปโดยให้โดยให้หัวหน้าลูกหาบเป็นผู้พิจารณานะฮะ
ถ้าเหมาะสมอย่างไรเราก็เสนอผมมาอีกทีหนึ่งนะครับ